ดูกันต่อเรื่องของเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทางภาคใต้นะคะ

แต่ว่าเชื่อว่าเป็นชุดเดียวกับที่เคยเก็บกู้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ซุกซ่อนอยู่ในร่องระบายน้ำบริเวณแยกลำสาลีค่ะ
ถูกทิ้งไว้บริเวณร่องระบายน้ำทิ้ง
บนเกาะกลางถนนใต้สะพานข้ามแยกลำสาลีย่านรามคำแหง
หลังคนงานก่อสร้างขุดลอกคูน้ำและนำขึ้นมาวางไว้ที่จุดเกิดเหตุ
พร้อมทั้งนำยางรถยนต์มาครอบไว้เพื่อป้องกันอันตราย
ที่พบมากในช่วงการชุมนุมทางการเมืองที่ผ่านมา
แต่ระเบิดอยู่ในสภาพเก่าไม่สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ
ที่ถูกนำมาทิ้งไว้บริเวณหน้าร้านขายของที่ระลึกและเสื้อผ้า
โดยระเบิดเพลิงชนิดนี้ถูกบรรจุไว้ในกล่องพลาสติกสีดำแดง
ภายในมีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องต่อพ่วงเข้ากับสายไฟฟ้า
จากการตรวจสอบยังพบอีกว่าระเบิดเพลิงลูกดังกล่าว ถูกตั้งเวลาให้ระเบิดในวันที่ สิบสอง สิงหาคมเวลา สามนาฬิกา
แต่การทำงานไม่สมบูรณ์จึงไม่เกิดเพลิงไหม้ในพื้นที่
ทำให้เชื่อได้ว่าระเบิดเพลิงลูกนี้เป็นชุดเดียวกับที่เคยเก็บกู้ไปแล้วก่อนหน้านี้ค่ะ